เราตามกันต่อนะฮะสำหรับความคืบหน้ากรณีที่พ่อตาเนี่ย
ใช้อาวุธปืนยิงลูกเขยจนกระทั่งลูกเขยเสียชีวิต
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องเงิน สามพัน บาท
หลังจากนั้นพ่อตาก็ขังตัวเองอยู่ในบ้าน
กี่วันแล้วล่ะคะ สองคืนแล้ว สองคืนแล้วฮะ
นี่ถ้ามาถึงตอนนี้นะสามสิบเก้าชั่วโมง
ที่เขาขังตัวเองอยู่ในบ้านและเจ้าหน้าที่เนี่ย
ต้องกดดันให้มอบตัวให้ได้ จนถึงตอนนี้ที่เราอ่านข่าวก็ยังอยู่ในบ้านค่ะ

ทุกวิถีทางนะคะแก๊สน้ำตาก็ปาไปแล้ว
ทรโขงก็พูดแล้ว ร้องเพลงให้ฟังก็แล้ว ครับให้ลูกชายเกลี้ยกล่อมก็แล้ว
ทำทุกอย่าง แต่ยังไม่ได้ผลนะครับ
คุณผู้ชมไปดูช่วงปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อีกระลอกหนึ่งนะฮะ
ลุงออกมาด้วยครับ มาคุยกันข้างนอกดีกว่า เนาะลุง
ลุงมองอยู่ผมรู้ว่าลุงแอบมองอยู่ ผมรู้ว่าลุงแอบมองอยู่
แต่ลุงไม่ต้องเอาปืนเปินอะไรออกมาเราคุยกัน เนาะลุงเนาะ มา
มามอบตัวนะทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้นลุงเนาะ
ปัญหามันเกิดแล้วเราก็ต้องแก้ นะครับ
เรามาแก้กันด้วย สันติ นะครับ
คำว่ารักไม่ยากเท่าไหร่
ใครใครก็พูดกันได้ คอยเชื่อใจ
โอ้โหนี่ตำรวจทุกวิถีทางจริงคุณร้องเพลงก็ร้องนะฮะ
ค่ะทุ่มเทมากนะคะเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้แล้วค่ะ
ตำรวจสพท่าตะโกของนครสวรรค์นะคะ
นำกำลังไปปิดล้อมบ้านของคุณตาเทียบช่วงโชธอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะคะ
คุณตาก่อเหตุยิงลูกเขยที่ชื่อว่านายบัลลังไกรญาติอายุ สี่สิบสอง ปี
เสียชีวิตใต้ถุนบ้านหลังนี้แล้วค่ะซึ่งเป็นบ้านของตาเทียบนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเกลี้ยกล่อมให้ตาเทียบแกมอบตัวแกก็ไม่ยอมมอบตัวนะ
ตำรวจใช้วิธีทุกวิธีค่ะพูดจาดีหวานล้อมข่มครูร้องเพลง
เพื่อให้แกคลายเครียดแล้วคุณดูนะแกก็ไม่ตอบโต้
ไม่ตอบกลับอะไรทั้งสิ้นนะคะช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการคือ
ตัดไฟรวมทั้งปลาแก๊สน้ำตาแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
เทียบแกก็ไม่ยอมออกมามอบตัว ไม่ยอมออกจริงเลยเงียบอยู่ในบ้านเลย ค่ะ
การสังเกตของตำรวจตาเทียบเนี่ยมีอาการเครียดอย่างหนักนะคะ
เดินวนเวียนอยู่ในบ้านพร้อมกับพกปืนลูกซองยาว
แล้วก็ปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดติดตัวไว้ตลอดค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยจุดเริ่มต้นปฐมบทของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
เนื่องมาจากสามทุ่มของวันที่แปดธันวาคมนะคะ
เทียบแกก่อเหตุยิงลูกเขยเสียชีวิตด้วยเรื่องเงิน
โดยตะเทียบค่ะคือแกไปเปิดกล่องเงินและปรากฏว่าเอาเงินมานับ
เงินเนี่ยมันหายไป สามพัน บาทจาก เจ็ดพัน บาทนะคะ
คือแกเนี่ยเก็บหอมรอมริบเอาไว้และเห็นว่าไอ้เงินที่เก็บเนี่ย
จะเอาไปส่งหลานเรียนแต่ทีนี้มีอยู่ เจ็ดพัน บาท

ใช่ตาเทียบแกก็ไปถามลูกเขยแกนะคะปรากฏว่าลูกเขยเนี่ยปฏิเสธบอกไม่ได้เอาไปค่ะ
ทั้งคู่ก็โตเถียงกันอย่างแรงนะคะด้วยความโมโหตะเทียบ
ก็เลยไปคว้าปืนมายิงลูกเขยจนกระทั่งเสียชีวิต
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับลูกชายคนเล็กของตาเทียบ
ชื่อว่าคุณประทีบช่วงโชธนะคะบอกว่าเขาไปเจรจาเกลี้ยกล่อมพ่อนะคะ
แล้วก็ไม่ไว้ใจใครเลยแม้กระทั่งตัวเขาเองด้วย
พ่อพยายามไล่เขาแล้วก็ตำรวจให้ไกลไปไกล
และขอให้ต่อไฟให้ด้วยเพราะตอนนั้นเนี่ยตำรวจคือตัดไฟไงคะ ครับ
เนื่องจากว่าเขาก็คือตะเทียบต้องการที่จะหุงข้าวกิน
นี่ค่ะคือลูกชายนะนายประทีพก็ตะโกนบอกพ่อ
พ่อหิวไหมนะฮะพ่อจะกินอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็พยายามพูดคุยด้วยกับพ่อแต่ข้างในก็เงียบกริบเลยนะฮะ
คือเป็นห่วงพ่อค่ะเป็นห่วงพ่อเพราะว่าพ่ออายุมากแล้ว
วกกับเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะคะ
พ่อครับ พ่อเป็นไงบ้างอะพ่อ ถามสารทุกข์สุขดิบดิ

พ่อจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวผมไปซื้อให้

พ่อไม่รักลูกคนนี้ไงเห็นไหม ฮะพ่อ
ผมอุตส่าห์ออกรถเนี่ยออกรถใหม่เนี่ยไม่พ่อเนี่ย
เปื่อยไม่พอกขึ้นเนี่ย

เพราะว่าเป็นการเจรจาในคืนที่สองแล้วนะคุณ

คืนแรกลูกก็ใจหายใจเสียแล้วนะครับ
ผ่านมาอีกวันคือเมื่อวานตลอดทั้งวันเลยจนกระทั่งช่วงกลางคืนจนถึงเช้ามืดเนี่ย

เป็นลูกก็ร้องไห้ออกมาด้วยนะฮะ
คือคุณลุงประทีพก็พูดถึงเรื่องของกรณีเงิน
คุณลุงประทีบบอกพ่อแกเก็บเงินไว้จะให้หลานชั้นปห้าเรียนหนังสือ

เพราะพ่อก็หลงลืมเลยอาจจะคิดว่าพ่อเอาเงินไปเก็บไว้ที่อื่นหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่ฝีมือของลูกเขยหรือเปล่าที่ขโมยเงินไป
อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันลูกชายบอกนะฮะ
คุณประทีพยืนยันบอกว่าพ่อไม่มีทางคิดฆ่าตัวตายจริงอย่างแน่นอน
เพราะว่าพ่อเป็นคนรักศักดิ์ศรีคือถ้าเกิดว่าต้องตายเนี่ยก็จะตายอย่างเสือ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะพ่อเคยได้โล่ชาวนากระดูกเหล็ก
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือจากวีรกรรมที่เคยยิงโจรที่มาล้อมปล้นบ้าน
ครั้งนั้นเนี่ยยิงโจรตายไปเกือบสิบคนนะคะ
ขณะที่ช่วงเช้าสักประมาณเก้าโมงที่ผ่านมาค่ะตำรวจได้ปาแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้านอีกครั้งนะคะ
เพื่อกดดันให้ตาเทียบเนี่ยออกมามอบตัวโดยการปาแก๊สน้ำตาเข้าไปเนี่ยสักประมาณสิบลูก
แต่คุณ ตาเทียบ เนี่ยแกเตะแก๊สน้ำตาออกมาจากบ้านเนี่ย สอง ลูกค่ะ นี่ฮะตอน ปาเนี่ย เห รอครับ
จากนั้นตำรวจได้พังฝาบ้านเพื่อให้เห็นความเคลื่อนไหวของตาเทียบ
คาดว่าตะเทียบแกน่าจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แหละประทังชีวิตนะคะ
แล้วก็เวลาสักประมาณเก้าโมงกว่าเกือบสิบโมง
ก็ให้นายประทีบลูกชายคนเล็กของตาเทียบเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมพ่ออีกครั้งหนึ่ง
นะคะจากนั้นตะเทียบแกตะโกนออกมาค่ะ
แบ็คออกมาแล้วตะโกนบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าจะขอคุยกับลูกสาว
ซึ่งเป็นภรรยาของลูกเขยที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะแล้วก็จะคุยกับลูกสาวคนนี้คนเดียวเท่านั้น
ไม่ขอคุยกับใครตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างไปรับตัวลูกสาวที่ไป นำศพสามีเนี่ย
กลับไปจัดพิธีที่วัดบ้านทรายอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้ตายคาดว่าตำรวจน่าจะนำตัวลูกสาวมาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม
ให้พ่อยอมมอบตัวได้ภายในวันนี้แหละค่ะ ครับ